จากที่อาการของน้องดีขึ้นนะคะ

บรรดายาดก็สามารถเดินทางเข้าไปเยี่ยมใกล้ได้เรียบร้อย
วันนี้มีบุคคลสำคัญเข้าไปเยี่ยมก็คือหมอภาคนะคะ
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
เป็นผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่สามค่าย
สุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้รับฉายาว่าเป็นหมอที่แกร่งที่สุดในปัตตะพี
นอกจากนี้นะคะหมอภาคคนนี้คือเห็นหน้าค่าตาตอนนี้บ่อย
ก็เพราะว่าร่วมภารกิจกับหน่วยซิลในการไปดูแลทีมหมูป่า

หลังจากที่นักดำน้ำชาวอังกฤษไปพบทั้งสิบสามคน
หมอภาคก็คืออยู่กับน้องเลย

จนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบกรกฎาคม

วันนี้หมอภาคโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
หลังจากที่ไปเยี่ยมทีมหมูป่า
ซึ่งทีมหมูป่ายังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ

เป็นภาพที่หมอภาคกอดน้องทีมหมูป่าอย่างอบอุ่น
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
พร้อมทั้งมีการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันด้วย
จากภาพที่เป็นภาพประทับใจแบบนี้นะคะ

หมอภาคได้โพสต์ข้อความถึงความประทับใจต่อทีมหมูป่า

ความสดใสซื่อเดียงสา
โลกในแง่ดีมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมสถานการณ์วิกฤต
ทุกวันเด็กจะขุดโพรงหาทางออกโดยใช้เศษหิน

ทั้งที่ไม่ได้กินข้าวกันเลย

รวบรวมเศษขยะหลังกินแต่ละมื้อลงถุงดำ

ซึ่งเด็กทุกคนเชื่อฟังและปฏิบัติตามเป็นอย่างดี

โค้ชเอกจิตใจดีงามเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง
หมอภาคบอกว่าผมแอบสังเกตตั้งแต่วันแรก

แบ่งอาหารในส่วนของตนให้เด็ก
ผมมั่นใจในการดูแลเอาใจใส่เด็กอย่างดี
ก่อนที่ทีมจะมาพบเด็ก
เพราะสุขภาพกายใจของเด็กทุกคน
ดีกว่าที่ผมคาดการณ์เอาไว้มากทีเดียว

ทราบถึงความเสียสละของทุกคนในการค้นหา

เป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมของประเทศ

ให้กับประเทศไทยต่อไปในอนาคต
โพสต์นี้มีชาวโซเชียลนะคะแชร์ไปแล้ว

โดยเฉพาะภาพที่หมอภาคโพสต์ครั้งนี้

และมองเด็กทุกคนอย่างจริงใจค่ะ

เห็นภาพแบบนี้เราก็สบายใจขึ้นนะคะ
ภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
เสร็จสิ้นแล้วก็จบลงแล้วนะคะ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะคะ